เพราะว่าเราได้พิธีกรมากความสามารถจากรายการเศรษฐีป้ายแดง
รวมไปถึงตอนนี้รับบทบาทที่หลายคนกรี๊ดกราดกัน
นั่นก็คือพี่ขุนแผนพี่ป้องนวัดนั่นเองค่ะ
วันนี้เขาจะพาสาวอย่างพวกเรานี่นะคะ

บุกเรือนขุนแผนคุณผู้ชมค่ะ
ตามไปดูเลยนะคะว่าจะมีอะไรเด็ดโดนบ้าง
รวมไปถึงตัวเลข๓ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเยอะไปหมดเลยค่ะ

สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าขอต้อนรับสู่เรือนของผมเองนะครับ
นี่เพราะว่านี่นะครับคุ้มขุนแผนนะฮะเชิญครับเชิญครับ

นี่นะฮะที่บ้านจะมีห้องประมาณอย่างห้าห้อง

แต่ว่าไฮไลท์สำคัญครับขุนแผน
ก็ต้องดูห้องนอนถูกไหมฮะไปห้องนอนคุณแพมครับ
เราจำลองฉากของจริงเลยนะครับ
เข้ามาก็จะมีนี่นะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งโบราณ
ของของคนสมัยนั้นนะครับ
ที่นางพิมกับคุณแผนอยู่ด้วยกันนะครับ

เราอยู่ตรงเจ้าแม่ตะเคียนทองที่คุ้มขุนแผน
แล้วที่นี่เขาเห็นเสี่ยงเซียมซีกันเป็นที่นิยมมาก

ใช่ครับประมาณนั้นว่ามีเลขเด็ดอะไรอย่างนี้

อะเรามาแล้วนะสักหน่อยสักหน่อยนะครับ
สองศูนย์อะให้คุณผู้ชมดูสามสองศูนย์นะฮะถ้าถูกแบ่งพวกเราด้วย ถ้าไม่ถูกตัวใครตัวมันครับผม โอ้ยฟ้าฝืนก็มาคุณผู้ชมอย่าเสีย